นอกจากความอารมณ์ดีของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะ

ชาวบ้านก็ขอเลขกันเลยค่ะ

แต่นอกจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะ
พี่ตูนบอดี้แลมโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศเนี่ย
คนก็เอามาคำนวณเป็นตัวเลข

เลขเยอะเก้าคนละเก้า

มี อย่างนี้ไงมีอีก

ทุกเลขจริงก็คือ
เริ่มวิ่งตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน
ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม
เป็นเวลาห้าสิบห้าวัน
ระยะทางทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร

สิ้นสุดโครงการระยะทางจริงคือ สองพันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตร

ยอดเงินบริจาค หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท

เลขเกลี้ยงแผงค่ะ

เดี๋ยวต้องรอดูงวดสามสิบธันวาคมนี้นะคะ
ส่วนตัวเลขของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ตะโกนขอหวยกัน

กไก่ดเด็กห้าห้าห้าศูนย์กรุงเทพมหานครค่ะ

พูดถึงตัวเลขนิดนึงนะคะ ผมก็อยากให้ชีวิตต่อไปนี้จากพวกเรานั้นขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็วันนี้ รถผมทะเบียนผมก็ไปเรื่องของรถ เมื่อกี้มาถามผมจะ
เปล่าเลขจะออกไหมคะ ผมจะไม่รู้รถเบอร์อะไรเลยไม่รู้อะนะ ความหวังอยู่ที่อย่างอื่นมันอยู่ที่ตัวเอง นะผมไม่ผมอวยพรให้ไม่ได้นะจ้ามผิดกฎหมายนะ
นี่ค่ะนี่คือส่วนวันนี้นายกรัฐมนตรี

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเลขนี้เกลี้ยงแผงนะคะ

ว่าลุงตู่กับพี่ตูน

ก็เรียนท่านไว้ด้วยนะครับว่า
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้
ออกรางวัลสามสิบธันวาคมนะ

ท่านก็ชมไทยรัฐทีวีเนี่ยสามสิบธันวาคม
ค่ะก็มาลุ้นกันหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ